คนเดียวคนเดียวคนเดียวโอเค ไอ้ห่านี่บันไดบิวโยนลง
เรียกตั้งนาน ผม

อเตอร์ไซค์ ครับ ทะเบียนอะไรกุญแจคาอยู่ใช่ไหม ครับ อ่า
ใช่ แบบหน้าเลย
คิดได้เนอะ แก้เพิ่ม
ชี้ป่ะวะ ดูนี่ของเข้ามา

ถ่ายบัตรประชาชนย้ายค่ะ
บัตรประชาชน

มันไม่มานะยังไม่ ไม่หลอกครับไม่หลอกครับ

เกี่ยวข้องก่อนนะครับ
ครับ

เหมือนพวกเรา

คนเลยแล้วใครโดนจี้อะ เขาขึ้นมา
ศรชานำพาแก้วว่าใหม่